ธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะ ญาติและครอบครัวของนางสาวน้ำค้างกลมกล่อมวัย
คือนายอนันต์สิทธิ์บุญอยู่วัย สี่สิบแปด ปี วางยาพิษจนเสียชีวิตในหอพักอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นนายอนันต์สิทธิ์ก็ผูกคอตายตาม
หลังจากที่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้ว ก็มีการนำศพนางสาวน้ำค้างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิริสุขารามในอำเภอบางไทรเมื่อวานนี้ค่ะ
นางบุญเรือนพาหนุษย์แม่ของนางสาวน้ำค้างก็บอกว่าตั้งแต่ลูกสาวคบหากับนายอนันต์สิทธิ์เนี่ยก็ได้แยกออกไปอยู่ข้างนอก
นานๆถึงจะกลับมาเยี่ยมสักทีแล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเลยแต่แม่เองก็พอจะรู้ล่ะว่านายอนันต์สิทธิ์คนนี้เนี่ยขี้หึงมาก
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวของผู้ตายที่ต้องสูญเสียแม่ค่ะ
ความมันอยู่ลูกเขาอยู่อยู่กับใครตอนนี้ ก็เนี่ยสองคนโตแล้วก็อีกสามคนอยู่กับพ่อมัน เล็กนั่นอะไรนู่นน่ะสามคนน่ะ แล้วปกติเนี่ย
ของของคนตายเนี่ยเขามีทะเลาะปากเสียงกันบ่อยไหมแม่ ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เพราะว่าเขาแยกไปอยู่กันสองคนลำพัง ลูกเต้าก็ไม่ได้เอาไป นะครับ
คือมีลูกห้าคน ตอนนี้แม่ก็เป็นห่วงหลานนะคะว่าเราจะอยู่ยังไงแม่ไม่อยู่แล้วสองคนโตสามคนยังเล็กอยู่เลย
ซึ่งเด็กหญิงวัยสิบสามปีที่เป็นลูกสาวคนที่สองเนี่ยก็บอกว่า
เคยเจอกับพ่อเลี้ยงเป็นบางครั้ง ลูกยังรู้เลยว่าขี้หึงมาก
ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันรุนแรงคว่างปลาข้าวของใส่กันด้วย
เคยถึงขั้นขึ้นโรงพักกันมาแล้วแต่ก็ไม่คาดคิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วพ่อเลี้ยงจะตัดสินใจฆ่าแม่
เชื่อว่าแม่ก็คงจะถูกวางยาตายจริงๆ